อีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสด
นั่นคือการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ไฟล์
ซึ่งทางด้านประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
ก็ตั้งเป้าว่าทีมโต๊ะเล็กของไทยจะคว้าแชมป์ให้ได้ในรายการนี้

ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ
ก็มี สี่ ทีมเข้าร่วมครับ ก็มีไทยเจ้าภาพ อุซเบกิสถาน อังกฤษ และมาเลเซียนะครับ
แบบพบกันหมดระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามตุลาคมนี้นะครับ

งานนี้นะครับบิ๊กปอมอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทยนะครับ
ก็ออกมาเปิดเผยว่ารายการนี้ก็เตรียมที่จะเป็นการเตรียมความพร้อม
ก่อนศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนื่องจากทีมชาติไทยชุดนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคน

เพราะว่าตลอด หก ครั้งที่ผ่านมาเราไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลยนะครับ

นัดแรกนะครับวันที่ยี่สิบตุลาคม
ไทยเจอกับอังกฤษนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาที
นัดที่สองวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
เวลาเดิมครับไทยเจอกับมาเลเซีย

เปลี่ยนเวลาเป็น สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีไทยพบกับอุซเบกิสถานและไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกคู่ส่วนคู่ที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่ไทยแข่งนั้นก็